ต่อไปนะคะเป็นการตรวจสอบคลิปที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็คือมีนางแบบสาวคนหนึ่งเป็นนางแบบแบบแนวเซ็กซี่หน่อย
เขาจะขึ้นเครื่องจากหาดใหญ่
กลับมาที่กรุงเทพมหานครเขาก็ไปเช็คอิน
ก็คือเขาเป็นลูกค้าของสายการบินสีส้ม
พอเขาไปถึงเคาน์เตอร์อ้าวเคาน์เตอร์หายไป

เป็นเคาน์เตอร์ของสายการบินสีแดง

เขาไปถามว่าเคาน์เตอร์สีส้มย้ายไปไหนคะ
พนักงานสีแดงบอกว่าอ๋อไปถามประชาสัมพันธ์เลยค่ะ
เขาก็บอกอ้าวเอาแล้วคุณอยู่ที่นี่คุณไม่รู้เหรอว่าสีส้มเขาย้ายไปไหน
ก็เกิดความสงสัยว่าคำถามแค่นี้ทำไมไม่ตอบ
เธอก็เลยตัดสินใจเอาโทรศัพท์มือถือถ่าย

เดี๋ยวดูคลิปกันก่อนว่ามีการตอบโต้พูดคุยอะไรกันบ้างนะคะ
คะ

เขาอยู่แอร์เอเชีย ไม่ไงก็คือแค่ถามดีๆพี่ก็แค่ตอบว่าอ๋อ
ตรงนั้นค่ะแค่นี้ก็จบแล้วทำไมพี่ต้องแบบว่าให้
คือเพียงเพราะว่าอยู่คนละแอร์เหรอคะเลยบอกไม่ได้ ใช่

นี่แหละค่ะเป็นการตอบโต้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในระหว่างที่นางแบบสาวคนนี้เขาถ่ายคลิปไว้แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมาเช็คอินไม่เจอสายการบินที่ตัวเองจะขึ้นเขาก็เลยไปถามสายการบินสีแดงซึ่งอยู่ข้างๆก็ได้รับคำตอบบอกไปถามประชาสัมพันธ์เลยอันนี้คือคำถามครั้งแรกเธอก็เลยเอะใจย้อนกลับมาถามอีกสักครั้งเอ่อไม่ทราบว่าเอ่อไม่ทราบจริงๆเหรอคะว่าเคาน์เตอร์สีแดงเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ตรงไหน
เป็นเพราะคนละสายการบินกันเลยไม่อยากตอบเธอก็ยืนยันว่าแค่มาถามทางเท่านั้นนะ คำตอบที่ได้รับครั้งที่สองอันนี้ ยาวขึ้นจริงๆก็รู้แต่วันๆคนถามเยอะไม่มีหน้าที่มาตอบประชาสัมพันธ์เลยค่ะพร้อมผายมือประชาสัมพันธ์เลย ย้ำเป็นครั้งที่สองเค่ะท่านั้นแหละค่ะเธอก็เลยตัดสินใจเอาแบบนี้ดีกว่ายกโทรศัพท์มือถือ
นี่คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปรวมทั้งสิ่งที่เขาเป็นแคปชั่นของเขาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องคลิปที่เขาถ่าย
ทีนี้หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตเข้ามาดูเยอะแยะเลย
แต่ว่าส่วนใหญ่คุณกระแสเป็นการโต้แย้งนางแบบสาว
เขาบอกว่าพนักงานไม่น่าจะทำผิดร้ายแรงขนาดนั้น

และไม่ใช่หน้าที่ของพนักงานคนดังกล่าว

คำตอบได้แล้วก็คือพนักงานประชาสัมพันธ์
อีกทั้งชาวเน็ตบอกว่าเอาคลิปนี้

และเห็นหน้าพนักงานคนนี้ชัดมากเลย

พรบคอมพิวเตอร์เขาบอกแบบนี้

ก็คือพนักงานของสายการบินสีส้ม

แต่ทีนี้ต้นสังกัดเขาไม่ได้ให้ข้อมูลใดเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนหญิงสาวผู้ที่โพสต์คลิปนี้นะคะ

ใช้คำว่าเสิร์ชคำว่าท่าฉีกทุเรียนก็ได้
เดี๋ยวจะเห็นเธอคนนั้นแหละที่ถ่ายคลิปนี้

นางแบบฉีกทุเรียนคนนี้ยังติดต่อไม่ได้นะคะ

นางแบบฉีกทุเรียนคือใคร